ทำไมทำร้ายกันง่ายจริงแล้วทำได้รุนแรงจริง
ถึงขั้นที่วัยรุ่นคนหนึ่งนะครับคุณผู้ชมฮะโดนวัยรุ่นสี่คน

ตอนนี้อาการเป็นตายเท่ากันครับโคม่า
นอนอยู่ในโรงพยาบาลหมอบอกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคุณพ่อ

ดูกล้องวงจรปิดตรงนี้ฮะถนนสากรสันดาบ
ตะบนโคกขามอำเภอเมืองสมุทรสาครครับ
จับภาพรถจักรยานยนต์สองคันใช่ไหมคุณผู้ชมเห็นสองคันไหม

ระหว่างนั้นรถจักรยานยนต์คันหนึ่งหักเลี้ยวไปแล้วนะครับ
จักรยายนอีกคันมีรถเก่งตามมาพุ่งชน
รถจักรยานยนต์ที่กำลังหนีและนี่ฮะคือคนเจ็บ
คือคนขี่เนี่ยถลายไปกับพื้น
ส่วนรถจักรยายนที่ขี่ตามมาก็รีบลงมาจากรถนะฮะ
แล้วมีการเอามีดมาฟันซ้ำคนเจ็บด้วยนะ
ที่เขานอนเจ็บอยู่จะตายอยู่แล้วนั่นน่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำของวันที่สิบธันวาคมที่ผ่านมาครับ
คนได้รับบาดเจ็บเป็นเยาวชนอายุสิบสี่ปี
มีแผลขนาดใหญ่ที่ศีรษะแล้วก็แผลจากการถูกทำร้าย

นอนไม่ได้สติครับนี่ครับเขายังอยู่ที่โรงพยาบาล
ล่าสุดกันจอมพลังแล้วก็ครอบครัวของผู้ได้รับบาดเจ็บครับ
ไปติดตามความคืบหน้าคดีที่สภโคกขามจังหวัดสมุทรสาคร
พ่อของผู้ได้รับบาดเจ็บบอกว่า
จนถึงขณะนี้ลูกชายยังไม่ฟื้นนะ

เรียกร้องให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้
ให้ลูกได้รับความเป็นธรรมก่อนที่เขาจะไม่รับรู้อะไร
ส่วนกลุ่มผู้ก่อเหตุทราบว่าเคยเรียนที่เดียวกับลูกแหละ

ความรู้สึกจริงทุกครั้งที่ไปหาลูกที่โรงพยาบาลมัน
คนเป็นพ่อนะมันเจ็บจี๊ดจริงนะ
ความรู้สึกจริงจริงผมบอกตรงตรงว่าชีวิตวัยรุ่นอะ

ผมไม่เคยเลยนะที่จะบอกจะไปหาลูกจะไปช่วยลูกหรืออะไรประมาณนี้

ผมต้องออกเดินไปช่วยลูกแล้วล่ะเพราะว่า
มันจริงแบบผมไม่รู้จะพูดยังไงดีอะ
ผมถามทุกคนว่าถ้าเกิดคุณมีเรื่องเนี่ยคุณขีด

เขาบอกวันนั้นเขาไปรับเพื่อนอีกคนนึงที่โรงเรียนบรรท้าย
จังหวะไปเจอน้องไอ้ลูกผมเนี่ยกำลังกลับบ้านพอดีเลย
เขาก็เลยเถอทำการอย่างที่เห็นน่ะ
ล่าสุดนะครับท่านผู้ผู้กำกับการส พโคกขาม ผมไม่รู้ จะพูดยังไง บรรยายยังไง ความรู้สึก จริ
สั่งให้ฝ่ายสืบสวนในตามตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้วสามคน
ทั้งหมดอายุรุ่นราวคราวเดียวกันครับกับผู้บาดเจ็บนั่นแหละนะฮะ
ส่วนหัวโจกที่ใช้มิดดาบฟันซ้ำกลางถนนนะพบ
ผู้ปกครองปิดบ้านพาหนีไปกบดานที่ต่างจังหวัดครับ
พ่อของเพื่อนนะครับของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ย
ระบุว่าลูกชายนั่งซ้อนไปด้วยแต่กระเด็นตกรถซะก่อน
ก็เลยไม่ถูกทำร้ายซ้ำลูกยังบอกด้วยว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุ
ใช้ชื่อแก๊งว่าพันท้ายผ้าค่ำ
ชอบจะเอาอีดาบไปไล่ฟันไล่ทำร้ายวัยรุ่นที่เขาเรียนหนังสือ
เพื่อจะสร้างชื่อให้กับกลุ่มของตัวเองฮะ
น้องคนที่ฟันเคยเรียนโรงเรียนเดียวกับกลุ่มกลุ่มน้องนี่ครับ
เคยเรียนโรงเรียนเดียวกันแต่เขาก็จะไปก่อเหตุ
เรื่องการฟันกับใครสักอย่างนี่แหละครับกับโรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่ง
ก็เลยทำให้โรงเรียนเขาไล่ออก
เด็กชุดนี้เขาอยู่กันเป็นแก๊งแล้วก็ก่อเหตุแบบนี้โดยที่ไม่มีสาเหตุนะครับ
เขาไม่พอใจใครหรือจะทำอะไรเขาก็ทำกันเลย
เพราะเด็กชุดนี้คือพกอาวุธมีดตลอดเวลา
ผมไม่รู้จะพูดได้ไหมนะผมไปจะไปพาดพิงหนังเรื่องหนึ่งอะครับ
ลักษณะคล้ายแบบนั้นนะครับเด็กบ้านเด็กเรียนเด็กช่าง

คุณผู้ชมครับสำหรับกลุ่มที่ถูกจับเนี่ยนะ
เจ้าหน้าที่เตรียมส่งสารเยาวชนแล้วก็จะส่งต่อไปที่สถานพินิษฐ์
ส่วนผู้ก่อเหตุที่เป็นหัวโจกของแก๊งเนี่ยล่าสุดหลังจากเป็นข่าวผู้ปกครองนะ
ติดต่อมายังชุดสอบสวนบอกจะพามามอบตัว
แต่ยังไม่แจ้งกำหนดวันเวลาครับ